ตอนนี้พักการเมืองในไทยนะครับทั้งพักเก่าพักใหม่
ก็ล้วนชูคนรุ่นใหม่นโยบายใหม่นะครับ
เพื่อสู้ศึกการเลือกตั้งที่จะมาถึงพักอนาคตใหม่
การเมืองน้องใหม่ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้
ก็ชูเรื่องของคนรุ่นใหม่นโยบายใหม่
เช่นกันหนึ่งในชื่อของคนรุ่นใหม่ในพักก็คือ
ช่อพันนิกาวานิชซึ่งเป็นอดีตผู้ประกาศข่าวนะครับ
ปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นโคศกให้กับพักอนาคตใหม่

ถือเป็นคนหน้าเก่าในพักการเมืองใหม่กับพันนิกาวานิช
ที่เลือกอำลาชีวิตผู้ประกาศข่าว
และผันตัวเองมาเป็นโคศกให้กับพักอนาคตใหม่
เหตุผลส่วนหนึ่งเป็นเพราะกว่าครึ่งชีวิตของเธอ
ต้องอยู่ในวังบนเหตุการณ์ทางการเมือง
โดยเฉพาะเจอเจอกับการรัฐประหารถึงสองครั้งในรอบ สิบสอง ปี
ทำให้เธอใช้เวลาตัดสินใจลงเล่นการเมืองไม่ถึงสองวัน
ตามคำชวนของธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
และปิยบุตรแสงกระหนกกุล
อย่างที่ช่อพูดไปว่าช่อเข้าเรียนในปีสี่เก้าที่เกิดรัฐประหาร
แล้วก็จบในปี ห้าสาม ที่เกิดการสลายการชุมนุมและการสังหารประชาชน
เกือบร้อยชีวิตกลางกลางกรุงเทพ
สองเหตุการณ์นั้นเนี่ยเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เรารู้สึกว่า

คุณค่าของคนชีวิตของคนมันต้องได้รับการเคารพในประเทศนี้
รัฐประหารไม่จำเป็นไม่ควรจะต้องมีอีกต่อไป
ไม่ใช่สิ่งจำเป็นในการเมืองไทยควรจะต้องจบลง
นั่นคือนั่นคือแรงผลักดันของเรา สิ่งที่ทำให้เราคิดอยู่เสมอว่า
เราต้องเป็นนักการเมืองที่เปลี่ยนแปลงเรื่องเหล่านี้ให้ได้

แต่การเคลื่อนไหวต่างของพันนิกากับอนาคตใหม่
ที่มีอยู่มากกว่า หก ล้านเสียงให้มาเป็นฐานเสียงของพรรค
ขณะเดียวกันก็ยังเปิดปฏิบัติการ
กรุงเทพขยับส่งธนทรนำทีมเดินเท้าแนะนำตัวกับประชาชน
โดยพันนิกาเชื่อว่าวิธีการเช่นนี้
จะทำให้คนรู้จักพักได้มากกว่าคำว่าธนทร
แน่นอนในเวลาเจ็ดเดือน การทำให้พรรคเป็นที่รู้จัก

คนเป็นที่รู้จักง่ายกว่าสถาบันอยู่แล้วนะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราให้ความสำคัญกับคน
โดยเฉพาะหัวหน้าพรรคอย่างคุณธนาธรเป็นอันดับหนึ่ง
ชอบพูดเสมอกับคุณธนาธรบอกว่า
เป็นคนที่ถ้าเอาหน้าคุณไปที่ไหนแล้วเนี่ย

แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณคือทั้งหมดของพรรค
คุณคือมาสคอตคุณคือแบบหมีแพนด้าของพรรคอะ

ย่อมมีคนที่รู้สึกว่าเบื่อของเก่าแล้ว

เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ของเราก็คือทั้งประเทศ
มันไม่เหมือนกับพรรคหนึ่งที่ถ้าไปอีสาน

ไปใต้คนเขาไม่เลือกพรรคนี้อยู่แล้วเขาเลือกอีกพรรคหนึ่ง

เส้นทางการเมืองจากนี้ของอนาคตใหม่
คือเปิดรับทุกพักพร้อมร่วมงานกับทุกคน
ขอเพียงถืออุดมการเดียวกันนั่นคือ
หยุดสืบทอดอำนาจของคอสช.

ที่สำคัญยังนั่งยันนอนยัน
จะล้มล้างผลพวงที่เกิดจากการรัฐประหารให้หมด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน